สบัดรอบกรุง
โอ้โหน่ากินจริงคุณผู้ชมครับ
พาไปบุกนี่เลยที่ตลาดบ้านฟ้าเลอมาเช่ตลาดนัดชื่อดัง
ย่านลำลูกกาคลองหกบอกเลยว่าร้านนี้นะ
เนื้อเขานุ่มมากถ้ากัดเข้าไปเนี่ยโอ้โห

เนี่ยยอดขายนี่เยอะมาก

เขาบอกว่าเขาเป็นผู้รับเหมากับเกี่ยวกับงานโลหะมาก่อน
แล้วก็โดนโกงไปจนเกือบหมดเนื้อหมดตัว

ถ้าใครอยากกินหมูย่างคอหมูย่างอร่อยๆแบบนี้
เชิญเลยตลาดบ้านฟ้าปิยรมนะครับ
หรือว่าตลาดเลอมาเช่โทร ศูนย์ เก้า สอง สาม สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า นะครับ
คุณคะแค่เห็นก็นึกออกแล้วว่ารสชาติมันจะนุ่ม
มันจะหอมขนาดไหน
ข้าวเหนียวร้อนๆ ปั้นปั้นปั้น ถูกใจ นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว โอ้ย โอ้ยใช่ ประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว
อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ